ยังอยู่ต่อเนื่องกันกับเรื่องนี้กับเรื่องของสากรเครดิตยูเนียนครองจันท
เมื่อวานนี้มีการเบิกตัวอดีตประธานสากรเครดิตยูเนียนครองจันทร์
กับพวกสามคนจากเรือนจำไปที่ศาล
ไต่สวนกับเรื่องของการฟอกเงินนะฮะ
ทั้งสามคนให้การปฏิเสธกับเรื่องนี้
สารก็นัดไต่สวนอีกครั้งหนึ่งต้นปีหน้าครับ
เจ้าหน้าที่ราชธรรมคุมตัวนายสุประชัยศรีสุภาอักษร
อดีตประธานสากรเครดิตยูเนียนครองจันทร์จำกัด
พร้อมกับนางสาวสรรญาหมันหมัด

อดีตรองผู้จัดการและก็อดีตคณะผู้บริหารสากร

เดินทางมาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครแล้วก็ทันทะสถานหญิงกลาง
ไปที่สารอาญารัชดาพิเศษครับเพื่อสอบคำให้การ
กรณีการจ่ายเช็คมูลค่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้กับพระเทพยานมหามุนีหรือว่าพระธรรมชโยนะครับ
โดยสารได้อธิบายคำฟ้องให้จำเลยฟังจนเข้าใจ
พร้อมกับสอบถามว่าจำเลยให้การรับสารภาพหรือว่าปฏิเสธ
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสามคนบอกว่าให้การปฏิเสธครับ
พร้อมเตรียมส่งทนายความต่อสู้คดีกันต่อ
กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับได้ส่งสำนวนคดีพิเศษให้กับพนักงานอายการ
และร่วมกันฟอกเงินแล้วก็ไปกล่าวหาพระเทพยานมหาหมุณี
หรือว่าพระราชภาวนาวิสุทธิ์หรือพระธรรมชโยผู้ต้องหาคนที่สอง
และนางสสิทรโชคประสิทธิ์ผู้ต้องหาที่ห้า
กระทำความผิดฐานสมคบกันฟอกเงิน
และร่วมกันฟอกเงินและร่วมกันรับของโจร
คดียักยอกทรัพย์นั้นสารชั้นต้น
ก็พิพากษาจำคุกนายสุประชัย
เป็นเวลารวมทั้งหมด สิบหก ปีด้วยกันครับ